มีผู้หญิงสองคนต้องบอกว่าสองคนนี้เนี่ย
ตีเนียนมาจะมาขอซื้อมะขามเปียกจากบ้านคุณยาย

แล้วออกอุบายบอกโอ้โหยายหนูท้องเสียขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
จังหวะนี้แหละครับแอบไปขโมยเงินที่ยายซ่อน
ไว้ใต้เตียงหายไปเนี่ยแสนกว่าบาทนะฮะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
น้ำเจ้าให้น้ำเงิน ทุกไปที่ได้อยู่จังไดบุว่าท่าน นี่ลูกหลานญาติพี่น้องต้องมาปลอบใจกันนะฮะ
คุณยายก็ร้องไห้ เงินแสนกว่าบาทไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณยายทองนะครับนามสกุลบัวกรดอายุเจ็ดสิบสามปี
มิจฉาชีพที่เป็นผู้หญิงสองคน
ตีเนียนฮะขี่จักรยานยนต์มามาขอซื้อมะขามเปียกที่บ้าน
นี่วงจรปิดที่จับภาพไว้ได้นะครับ
ตอนนั้นคุณยายแกนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียวนะ

แล้วหนึ่งในคนร้ายเนี่ยบอกไม่เป็นไรยาย
งั้นหนูขอเข้าห้องน้ำในบ้านหน่อยได้ไหม
อีกคนนึงก็ชวนคุยคุณเดี๋ยวมาสอน
ยายก็บอกแกคุยเพลินสิบนาทีกว่าฮะ
หลังจากนั้นคนที่ไปขอเข้าห้องน้ำก็เดินออกมาบอก
โอ้โหยายนานหน่อยนะหนูท้องเสีย
แล้วคนร้ายก็ยื่นเงินให้ยายสี่ร้อยบาท
ยายก็อะไรอะเงินอะไรอะนะ
ถามคนร้ายไปนี่มันเงินอะไรลูก
แค่ขอเข้าห้องน้ำมายื่นเงินให้ยายทำไม

คนร้ายบอกก็เห็นว่ายายใจบุญแก่แล้วด้วยเจ็ดสิบกว่า
ก็อยากให้เงินเอาไว้ใช้จ่าย
ใจดีจังเลยให้หนูเข้าห้องน้ำตอนท้องเสีย

คือคนร้ายนี่แบบดูดีมาก
ดูเหมือนแบบดูใจดีมาก
ยายบอกก่อนที่สองคนนี้จะไปยังอวยพรยายเลยนะ

ขอให้ได้เงินหมื่นนะขอให้ได้เงินแสน
หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสน
สุดท้ายคนร้ายสองคนนี้ขี่จักรยานยนต์ออกไปครับ

ยายเริ่มแบบเอกใจเป็นห่วงเงินที่อยู่ใต้ที่นอน

ยายแกเก็บเงินสดเอาไว้ซ่อนเอาไว้
นี่ใต้ที่นอนใต้เตียงแบบนี้เท่าไหร่รู้ไหม

มีทองคำอีกทองรูปภัณฑ์น้ำหนักห้าสิบสตางค์
ยายบอกยายเก็บหอมรอมริบเอาไว้
กะเอาไว้ใช้ดูแลตัวเองกับสามีตอนแก่ตอนเท่านี่แหละ

พอรู้ว่าหายเกลี้ยงฮะยายตะโกนบอกลูกบอกหลาน
บอกโดนแล้วโดนแล้วโดนตุ๋นแล้ว
นี่ฮะสุดท้ายลูกหลานมาเนี่ยตามกันไม่ทันแล้วครับคนร้าย

บ้านคุณยายอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรัมย์ พอมันไปปั๊บแม่ก็เลยลงเฮียนไปสลาง
ไปเบิ่งกระเป๋าเงินอยู่นอกนี้ ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีเงินเงินมาตาหาหมอสองพันเบาออกอยู่หันเอากระเป๋านี่มาตั้งแล้วเลยอื่นใส่ร้านแมวแมวกูถือต้มแล้ว เท่าไหร่
แสนแสนสองกับทองห้าสิบตังค์
เออทำไมถึงเก็บเงินเยอะไว้งั้นน่ะ
อันเงินนั่นก็ว่ามีสองคนบ่มีผู้นำเฮาดอก

หาจังไหนจังหนึ่งก็พอได้รักษาเจ้าของ
ลูกก็บ่ให้ฮู้ เออซ่อนไว้ว่าบ่มี ซ่อนไว้
นำเฮาดอกเฒ่าเอ้ยคันเฮาข่อยเป็นมาจังนั้นติเงิน
ให้มัน หาได้ก็จะให้มันได้ไปส่งคนอื่นอีก

ตอนแก่ตอนเท่าหายหมดเลยนะฮะ
ชาวบ้านลูกหลานก็มาให้กำลังใจกัน
ยายก็ร้องไห้นะครับ
คือคุณยายก็วันนี้จุดทูปปากกลางแจ้งเลยนะฮะ
สาบแช่งคนที่มาเอาเงินไปคนที่มาหลอกเอาเงินไป

แต่ยายก็ตั้งข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
คนร้ายรู้ได้ยังไงว่ายายเก็บเงินเอาไว้ใต้เตียง
คุณผู้ชมก็ ส่งข้อความมาสงสัย กันเยอะเลยค่ะพี่อุ๋ย เย็นบ่นี่

ยายก็ยืนยันว่ารู้กับตาแค่สองคนนะ

รื้อค้นไปลองเปิดดูหรือยังไง

ถ้าคนเราจะคิดว่าเอ๊ะเจ้าของบ้านจะซ่อนทรัพย์สินไว้ที่ไหนบ้าง
จังหวะอาจจะเปิดดูใต้ที่นอนใต้เตียง

นี่ฮะเข้าไปสิบนาที
ทำทีทีแรกบอกขอซื้อมะขามเปียกหน่อย
บอกไม่มีขายหรอกแต่ขอเข้าห้องน้ำ
ทุกผู้ชมครับทางภูมิกับการสพนหงนะครับพันตำรวจเอกพิเชษจันทรัตน์นะฮะบอกว่า
ตอนนี้ก็เรียกประชุมชุดสืบสวนแล้วนะครับแล้วก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็ได้ภาพบุคคลต้องสงสัยนะฮะจักรยานยนต์ที่ขี่กันมาสองคนนี่ฮะคันนี้นะครับ เมื่อปีหกสี่เนี่ยเคยมีคนร้ายสองคน
ก่อเหตุแบบนี้เลยนะมาที่บ้านของคุณยายที่อยู่คนเดียวที่อำเภอหนองหงนี่เลยฮะ
อำเภอติดต่อกับที่หมู่บ้านตรงนี้นะแต่คนละคนละหมู่บ้านนะฮะ เจอคุณยายอยู่คนเดียวที่บ้านแปดสิบห้าปี
ตอนนั้นอำเภอโนนสุวรรณอยู่ติดกับอำเภอหนองหงตรงนี้นะครับ ตอนนั้นก็ขอซื้อมะขามเปียกเหมือนกัน
แล้วก็เนี่ย ฉวยจังหวะพูดคุยอีกคนเข้าไปในบ้านฉกเงินกับทองของคุณยายไปร่วมแสนบาทเหมือนกัน
ไม่รู้ว่ากลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นก็ยังจับไม่ได้ อ๋อถ้าอย่างนั้นตำรวจก็ต้องจับให้ได้สักที
คนร้ายจะได้ไม่ย่ามใจแล้วก็ไปตระเวนก่อเหตุกับผู้สูงอายุแบบนี้อีก
แล้วก็ต้องเตือนกันเลยนะฮะ ว่าอย่าไปไว้ใจใครไอ้แบบมาถึงจอดรถจอดลาเห็นเราอยู่คนเดียวอืม ค่ะ
ขอซื้อของหน่อยไม่มีของขายขอเข้าห้องน้ำเข้าในบ้านอย่างนี้อย่าไปไว้ใจ
แต่ก็อุตส่าห์ใจดีเนอะแต่มาโดนแบบนี้โอ้โห